ไปดูความเคลื่อนไหวในวงการเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะคะ
กับสองนักร้องเลือดใหม่ค่ะในวงการลูกทุ่งเลย
อย่างคุณบิตเติ้ลสุขุมพันธ์ค่ะแล้วก็ลาดาอาภาพัฒน์นะคะ
สองคนนี้เนี่ยก็มาปล่อยซิงเกิลใหม่ให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
จะถูกอกถูกใจพ่อยกแม่ยกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
กับเธอเฮาอยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ อยากแก้มชนกับเธอเฮาทำหน้าแบ๊วกับเธอ เดินทางมา
สำหรับสองนักร้องลูกทุ่งเลือดใหม่ค่ะ อย่างบิทเติ้ลสุขุมพันธ์แล้วก็ลาดาอาภาพัฒน์ค่ะ โดยฝ่ายชายบิทเติ้ลนะคะมาใน
เพลงที่แค่ได้ยินชื่อก็สะดุดหูแล้วค่ะอย่างห้านาทีบรรลุธรรม
ซึ่งจะมีแนวดนตรีที่มันค่ะรวมถึงเนื้อหาเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอ
ก็เป็นสไตล์ใหม่ด้วยซึ่งเจ้าของเพลงก็ตั้งใจทำกันสุดตัวเลยล่ะค่ะ
ฝากฝ่ายหญิงลาดานะคะทายาทเจ้าพ่อแหล่บุญทนคนหนุ่มก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
พกพาบทเพลงแดนส์นะคะที่ผสมผสานเพลงแหล่
เดินตามรอยพ่อด้วยซิงเกิลแรกในชีวิตแช่แช่อยากเซลฟี่กับเธอค่ะ
ส่งมอบให้คอเพลงลูกทุ่งได้ฟังกันด้วยค่ะโดยทั้งสองก็ปลื้มใจไม่น้อยนะคะ
หลังปล่อยเพลงแล้วก็เอ็มวีไประยะหนึ่งแฟนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
พร้อมเผยว่าทั้งบิทเทิลแล้วก็ลาดานะคะ ต่างทุ่มเทเพื่อให้ได้งานเพลงที่ดีมาฝากแฟนๆค่ะ
สำหรับ ห้า นาทีบรรลุธรรมนะครับ เป็นเพลงรักแฝงธรรมะนะครับ
ที่ผสมผสานแนวดนตรีหลายแนวนะครับ ซึ่งผมบิทเทิลเนี่ยแต่งเพลงทั้งเนื้อร้องทำนองด้วยตัวเองนะครับ
น่าจะมีสักเพลงหนึ่งที่พูดเรื่องการข้ามผ่านอาการอกหักนั้นได้ และผมคิดว่าธรรมะในพุทธศาสนานั้นสามารถที่จะช่วยในเรื่องตรงนี้ได้
แล้วก็สามารถนำพา คนฟังไปหาเรื่องที่มากกว่านั้นที่เป็นแก่นแท้ของของชีวิตของโลกนี้ครับ
แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอแชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอเนี่ยเป็นเพลงที่เป็นลูกทุ่งป๊อปค่ะ
ก็เลยมีท่อนแหล่ในเพลงนี้ด้วยค่ะ

ตอนนี้ปล่อยมาได้ สาม เดือนนะครับ

ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ให้การต้อนรับครับ